ถือว่าวันนี้เป็นการประชุมคอรมอครั้งสุดท้ายของปีแล้ว
นายกเป็นอีกหนึ่งคนที่วันนี้
ว่าโอเคละหลังปีใหม่แล้วความชัดเจนทางการเมืองของนายก
จะไปสมัครพักรวมไทยสร้างชาติไหม
ซึ่งคนอยากจะคุยที่สุดคือนายกแต่ไม่รู้ว่าแกงอนหรือแกไม่อยากจะตอบด้วย
แบบว่าฉายาของแกมา หน้ากากคนดีเอ่ยแปดเปื้อนเอ่ย
ซึ่งแกก็โอ้โหเหมือนแกงอนอะ ประเพณีอะไรประเพณี
บอ แล้ว ก็ไม่ตอบคำถาม นักข่าวนายกงอนเหรอคะ โอ๊ย ครับ อ่าอ่า
ถึงขนาดก็บอกโอเคละนักข่าวรอได้แต่เขาก็ยืนยันแต่เมื่อวานเย็นว่าเขาไม่ตอบคำถาม
เขาไม่ตอบคำถามจนวันนี้ ก็ไม่ตอบคำถาม เป็นไงฮะ
เหมือนเดิมเมื่อวานนี้ก็ถามท่านที่รถก็ไม่ตอบ
คือปฏิเสธที่จะตอบคำถามแล้วก็มีการกำชับนโยบายการทำงาน
เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีรัชดาสุริยกุลเนี่ยณอยุธยา
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ วันนี้ถ้าใครติดตามข่าวเอออธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ย ครับ อืม
ถูกจับ ฐาน คือกำลังทุกคนกำลังเข้าอวยพรปีใหม่กันอยู่
จับแบบจับแบบลูกน้องตกใจอะ โอ้โหเรื่องใหญ่เลยนะวันนี้
เกี่ยวกับการเรียกรับผลประโยชน์นะฮะ วันนี้คนเมื่อเมื่อเมื่อมีข่าวปุ๊บ
คนไปถามนายกนายกก็ไม่ตอบ ไม่ตอบเลย
ดูเหมือนกับนายกกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ฮะ
ก็ไปถามคำถามแกซะ นายก กับท่านรองประวิตรน่ะ
ดูเหมือนแข่งขันกันเองพี่น้องหรือเปล่า
แข่งขันกันเองพี่น้องในทางการเมืองหรือเปล่า
เพราะต่างคนต่างตั้งพักการเมืองใหม่ อ่า
ไปถามอย่างนี้ปุ๊บมันเหมือนการจี้จุดคำถามแก
ครับ ใช่ไง แล้วแกจะตอบเหรอ เดาได้เลย

สื่อมวลชนนะก็บอกกับสื่อมวลชน

ฮะ นี่ฮะนี่ครับ น่ะ คือเรา เราเราเที่ยวด้วยกัน ท่านนายกทราบรายทราบรายงานเรื่องอธิบดีกรมอุทยาน
ถูกจับเรื่องแลกรับตำแหน่งไหมคะท่านนายก กองสลากพลัสนะคะท่านนายกจะเพิกเฉย ไม่ให้สัมภาษณ์เหรอคะ ไปเลย ไปเลย รอปีหน้ามัน โอ้โห โอ้ยไปขึ้นไปเลย

เพราะเป็นการประชุมคอรมอลนัดสุดท้ายอะมาอีกครั้งนี้ตอนลงเสร็จจากการประชุมอะดู
อ่าอันนี้ตอนประชุมเสร็จนะ ฮะฮะประชุมเสร็จ

น่ะ นักข่าวก็รอกันอยู่ มองไหมฮะ
นะฮะนักข่าวก็ ก็มีการแจงงแจงงานนะครับแต่ไม่ ไม่มีเสียง
ไม่สนนัก ข่าวไม่ สน นักข่าวนะฮะไปเลยครับเดินผ่านไปอีกรอบหนึ่งครับไม่ไม่พูดไม่ สนเลย
เอาเดินขึ้นแล้วเดินออกทางนี้ใหม่เหรอ?
ก็คือเขาเปลี่ยนห้องประชุม นักข่าวก็รอเนอะ
เพราะถือว่าเป็นการประชุมคอรมอลนัดสุดท้ายของปีนี้
หลังจากปีหน้าเหลือแค่สองสามเดือนเองนะฮะ

ถูก เหลืออีกแป๊บเดียวนะ ฮะฮะ
พฤษภาเลือกตั้งพฤษภา
อีกแป๊บเดียวอะแต่บางทีมีข่าวแววว่า
มกรากุมภายุบหรือเปล่า

ใช่ไหมกุมภาเนี่ยปิดสภาเนี่ย
เขาจะยุบหรือเปล่าอันนี้คือคำถามที่คนเขาถามกัน

เราก็เป็นเหมือนเดิมพลเมือง
เขาบอกคุณต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง
อยากให้ประเทศเป็นยังไงมันอยู่ที่การกากบาท
ถูกต้อง คุณกากบาทเริ่มมันคืออนาคตที่

ใช่ครับผมอนาคตที่เราต้องเลือกได้นะฮะ
ครับ แต่การกากบาทครั้งนี้มันมีความหมายเหลือเกิน
ถูกต้องเชื่อว่าคนต้องออกไปใช้เสียงกันเยอะแน่ในรอบนี้นะฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา